เกิดขึ้นจากกรณีที่มีการพบศพนิรนามลอยน้ำตอนแรกที่เรื่องเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ศพนี้ถูกมัดด้วยผ้าห่มอยู่ในสระน้ำขนาดใหญ่
ที่บ้านวังยางตำบลอ่างทองทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็มีเชือกผูกโยงไว้กับเครื่องสูบน้ำเป็นแบบถ่วงไว้
เพื่อที่จะอำพลางศพนะคะพบศพเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
คนที่พบคนแรกบอกว่าเขาเดินไปที่สระน้ำ
แล้วพบว่าเครื่องสูบน้ำหายไปเขาก็เลยเดินหารอบสระ
ปรากฏว่าไปเจอนะคะห่อผ้านวมนี้ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งก็ไปตรวจสอบระแวกใกล้เคียงก็ยังไม่มีการแจ้งคนหายนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางตำรวจทางชุดสืบสวนสพทัพสแก่
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ใกล้กัน
ห่างจากสระน้ำที่พบศพไปประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็เชิญตัวในเอ็กซ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
หลานเจ้าของบ้านที่มักจะแวะมาพักที่บ้านนี้ไปสอบสวนด้วยค่ะ

ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปี
ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารใกล้เคียง
กับคนที่ชาวบ้านในอำเภอบางสะพานแจ้งหายไว้
ล่าสุดนายจรรย์หมื่นนินเดินทางมาขอดูศพ
แล้วยืนยันว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุภาพรบุตรเกต
หรือว่านางสาวเป๊กอายุสามสิบสองปีเป็นหลานของเขา
แล้วก็เป็นลูกพี่สาวหายออกจากบ้านไปสองอาทิตย์แล้ว
เขาบอกเขาจำลักษณะพิเศษคือรอยสักกลางแผ่นหลังได้นะคะ
แม่ของนางสาวสุภาพรเนี่ยบอกว่าลูกหายไปตั้งแต่ตีสองของวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
ออกไปกับลูกพี่ลูกน้องกันชื่อว่านายเอ็กซ์นะคะไม่ได้บอกด้วยว่าจะไปไหน
แล้วเธอก็ติดต่อลูกไม่ได้ทีแรกเนี่ยเธอจะไปแจ้งความแล้วล่ะว่าลูกหายหายไปไหน
แต่ว่าในเอ็กซ์เนี่ยห้ามเอาไว้นะคะในเอ็กซ์เนี่ยตอนที่ตำรวจสอบสวนเนี่ย
สารภาพบอกว่าเขาเป็นคนลงมือห่อศพ อ้างว่านางสาวสุภาพรเนี่ยเสพยาเสพติดเกินขนาด
แล้วก็ช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตตัวเองกลัวความผิด
ก็เลยร่วมกับนายอามแล้วนายเปิ้ลนะคะห่อผ้าเอาผ้าผ้าม่านที่บ้านที่อำเภอบางสะพานเนี่ย
ห่อร่างเอาไว้แล้วขนร่างใส่รถกระบะนำไปทิ้งที่สระน้ำ
หลังจากนั้นก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะก็ยังอยู่กับแม่ยังเจอกับแม่
ยังห้ามแม่ไม่ให้ไปแจ้งตำรวจอยู่เลยนะคะแต่แม่บอกแม่รับไม่ได้ค่ะ
ทำไมเวลาพี่น้องช็อกเนี่ยทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
ทำไมต้องเอาไปทิ้งไกลถึงอำเภอทัพสแก่
ไปกับคนชื่อเอ็กซ์นี่แหละเอ็กซ์พาไปมาตอนตี
สอง ซึ่งคนชื่อเอ็กซ์เนี่ยเป็นอะไรกับพี่เขา

เขาห่อทาพอเวลาเขาว่าเขาว่าไปกะดูดมาดูดฟินอะไรไม่รู้แหละ

แล้วเขาเอาไปกับห่อ ห่อกับผ้ามาน ก็ฟังไม่ได้เลย

แล้วทำไมถึงถึงเอามาน้องห้อยทำไม

แต่โรงพยาบาลก็อยู่ติดเลยทำไมถึงไม่ไปโรงพยาบาล
จะถามว่ากดมาไหมเน้น

ถ้าว่ามาทำคนอื่นไม่ว่านี่พี่น้องกันนะ
นายเอ็กซ์เนี่ยนะคะตำรวจยังสอบสวนอย่างละเอียดอยู่นะคะ
ยังอยู่การระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดอยู่
ส่วนในอาร์มกับไนเปิ้ลก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ